หอพักนักเรียนหญิงระดับประถมศึกษา
โรงเรียนพิทักเกียรติจังหวัดเชียงราย
ตอนนี้สามารถตรวจพิสูจน์ยืนยันบุคคลได้เพียงห้าคนเท่านั้น

ญาติผู้ปกครองเด็กทั้ง สิบเจ็ด คนที่เสียชีวิตจากไฟไหม้
หอพักนักเรียนหญิงระดับชั้นประถมศึกษา

มูลนิธิพันธกิจสุขสรรค์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
เดินทางไปที่โรงพยาบาลเวียงป่าเป้า
หลังเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจวิทยาการ
แจ้งว่าขณะนี้สามารถพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลได้แล้วห้าคน
ส่วนที่เหลือต้องให้ญาติเจาะเลือด

ชัยแทร่จางอายุสามสิบปีชาวเขาเผ่ามงค์
เล่าว่าลูกสาวสองคนที่นอนอยู่บนชั้นสองของอาคาร

ที่ผ่านมาจะติดต่อกับลูกทางโทรศัพท์
และไม่ได้เห็นหน้าลูกมาประมาณสองสัปดาห์แล้วตั้งแต่เปิดภาคเรียน
รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว

ที่ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ ยังค่ะอันนี้
ลุงนี่ยังเห็นหน้าแต่นี่นี่ไม่รู้

มีคนอยู่ในหอพักจำนวน สามสิบเจ็ด คน
เป็นนักเรียนหญิง สามสิบหก คน และครูอีกหนึ่งคน
ส่วนแม่บ้านออกไปทำธุระข้างนอก
ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ที่ชั้นล่างอย่างหนัก
เด็กหญิงสุชาดากองอาสานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
เล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุได้ลุกไปเข้าห้องน้ำค่ะ
และน้องก็เห็นไฟกำลังลุกไหม้ที่ชั้นล่างอย่างหนัก
วิ่งไปบอกเพื่อนที่กำลังจะเข้านอน

พากันปิดประตูห้องแล้วก็เข้านอนต่อ
ขณะที่บางส่วนพากันวิ่งหนี

แล้วก็โรยตัวลงมาโดยมีครูคอยช่วยเหลือ
ยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
พร้อมทั้งเรียกประชุมคณะทำงาน
เพื่อทราบถึงสาเหตุและวางแนวทางป้องกัน
เนื่องจากต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์
เพื่อหาข้อเท็จจริงว่าช่วงเกิดเหตุโรงเรียนได้จัดเวรรักษาความปลอดภัยหรือไม่ เนื่องจากช่วงเวลาเกิดเหตุนั้นเป็นช่วงยามวิกาลหากพบว่าเกิดจากความประมาทจะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยว
ส่วนการเข้าไปช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นไปด้วยความล่าช้าหรือไม่
เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ขณะที่พลตำรวจตรีเฉลิมเกียรติศรีวรคาร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตั้งคณะกรรมการภาคห้าตรวจสอบและช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
พร้อมให้รายงานผลความคืบหน้าภายในหนึ่งสัปดาห์
มูลนิธิพันธกิจสุขสรรค์เป็นมูลนิธิที่ตั้งขึ้น

สอนในระดับอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก
มีนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน
มีทั้งนักเรียนที่เดินทางไปกลับและนอนค้างคืน
ขณะนี้โรงเรียนได้แจ้งปิดการเรียนการสอนชั่วคราวเป็นเวลา เจ็ด วันค่ะ